ลงใต้ไปที่กระบี่ครับคุณผู้ชม
มันมีงานมหากรรมแสดงสินค้าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ทีนี้คนงานหนุ่มเขาก็อยู่บนรถสิบล้อ

ปรากฏว่ามีน้องคนหนึ่งอายุแค่สิบหกปีเอง

ขาเขาตกลงไปในฝาทอดข้างหลังท้ายรถบรรทุกเนี่ย

ให้ดูภาพนิ่งก่อนเลยฮะ โอ้โหหวาดเสียวจริงๆแล้วก็ถูกหนีบติดอยู่กับตัวกระบะรถ
แล้วมันทำให้เจ้าตัวก็คือ นายรัฐภูมิครับ
หนุ่มวัยสิบหกคนนี้ดึงออกมาเองไม่ได้ครับต้องให้พี่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา
แล้วก็บรรดาคนงานคนอื่นเข้าไปให้การช่วยเหลือ
เขาก็หาทางงัดฝาท้ายรถให้มันมีช่องพอที่จะดึงขาของน้องรัฐภูมิให้ออกมา
พยายามอยู่นานไม่สำเร็จครับต้องเอาเครื่องมือมาขันน็อตที่ยึดฝาท้ายออก
เพื่อจะง้างฝาท้ายออกมา แล้วค่อยๆดึงขาของน้องรัฐภูมิออกมาได้ครับ
แล้วพอไปดูขาของน้องเขาเนี่ยเออยังดีหน่อยมีแค่แผลถลอก
แล้วก็มีรอยบวมช้ำที่หัวเข่าไม่มีกระดูกหักนะครับอันนี้ยังดี
แล้วก็มีการประถมพยาบาลน้องเบื้องต้นก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่
เพื่อให้ตรวจให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ก็อยากรู้เอ๊ะมันไปเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหแล้วน้องตัวเล็กนิดเดียวเองไปถามเพื่อนคนงานครับ
เขาบอกแบบนี้ ช่วงก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
เหล่าคนงานแล้วก็น้องรัฐภูมิคนเจ็บกำลังช่วยกันเก็บเครื่องเล่น
ไปไว้รถบรรทุกหลังจากที่พวกเขาเนี่ยมาเปิดให้บริการเครื่องเล่น
เป็นวันสุดท้ายของงานมหกรรมแสดงสินค้าในสวนสาธารณธาราที่เมืองกระบี่ครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยน้องรัฐภูมิคนเจ็บก็ขนย้ายชิ้นส่วนเครื่องเล่น
อยู่บนรถบรรทุกนี่แหละแล้วน้องเขาลื่น
ลื่นเพราะว่าพื้นรถเปียกน้ำครับ พอมันเปียกน้ำขาลื่นปุ๊บ
ก็เลยตกลงไปในร่องฝาท้ายยังดีครับช่วยออกมาได้ในที่สุดนะฮะ
หวังว่าขาน้องจะไม่เป็นอะไรมากนะฮะ

จุดที่เราไม่คิดว่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุมันก็เกิดได้นะ

ร่องมันนิดเดียวแต่ว่าขาน้องเขาก็เล็กด้วย